ตามต่อกันเรื่องของแอมไซยาไนกันค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมเห็นด้านหลังเราแล้วยังคงเขาเรียกว่า

แล้วเราก็กลายเป็นตั้งฉายาให้เธอไปแล้วว่าเป็นแอมไซยาไนด์
ก็สื่อเรียกแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ
คือชื่อนี้มันก็ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเรากำลังพูดถึงใครในคดีอะไร
แต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ตอนนี้เธอถูกแจ้งข้อหาคือการตายของคุณก้อยที่ฆ่าโดยไตร่ตรอง
แต่ศพอื่นและคนอื่นที่เป็นข่าวเนี่ย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมและต้องรอข้อมูลยืนยันอีกครั้งอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ และแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็กำลังมองว่า
คดีนี้จะจบเมื่อไหร่อย่างไรรู้แต่ว่าเมื่อวานนี้ท่านรองโจ๊กเนี่ย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีการประชุมทางไกลเป็น video conference มานะคะ
เพราะว่าท่านปฏิบัติภารกิจอยู่ที่เยอรมนี มีการสั่งให้ทีมสอบสวนเนี่ยเร่งรัดคดีนี้แล้วนะคะ
โดยคณะพนักงานสืบสวนคดีของแอมไซยาไนด์ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในหลายท้องที่
ก็จะมีทั้งกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมเพชรบุรี
แล้วแน่นอนว่าทั้งด้านของพนักงานสอบสวน
กลุ่มเจ้าหน้าที่ทั้งหมดต้องเดินทางมารวมตัวกันที่สโมสรตำรวจ
มานำข้อมูลรวบรวมพยานหลักฐานรายงานต่อท่านบิ๊กโจ๊กนะคะ
แล้วก็มีการร่วมประชุมกันผ่านทางไกลอย่างที่บอก
มีพยานแวดล้อมมีผลสอบปากคำจากแพทย์ทั้งหมดนะคะ
ที่มีการดูแลในเรื่องของเคสต่างที่ผ่านมาในส่วนของผู้เสียชีวิต
ทั้งส่วนที่มีเคสผ่าศพหรือไม่ผ่าศพก็ตาม
และยังมีเรื่องของการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วย

จากการตรวจวัตถุพยานที่ตรวจเก็บได้จากรถยนต์ของผู้ตาย
รถยนต์ของตัวผู้ต้องหาและบ้านของผู้ต้องหา
บ้านพี่สาวของตัวทางด้านของนางสาวแอม
เพื่อพิจารณาว่าตกลงแล้วมีใครเกี่ยวข้องบ้าง

ทางด้านของผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ท่านพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์

ท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้
ท่านบอกนะคะว่าอันนี้เรายึดตามคำท่านเลยนะ
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่สิบสามศพ
แล้วก็รอดชีวิตมาหนึ่งราย
นอกเหนือจากคดีของก้อยซึ่งเกิดในจังหวัดราชบุรีค่ะ
เกิดขึ้นในพื้นที่สพเมืองนครปฐม
และยังไม่ได้มีการออกหมายจับใครเพิ่มเติมนะคะ
การสอบปากคำและการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
โทรศัพท์มือถือเองของทางด้านของรองผู้กำกับ
ซึ่งก็จะเป็นอดีตสามีของแอม

แต่เขายังคงอยู่กินกันตามปกติในบ้านของเขานะคะ
ตอนนี้ตรวจสอบแล้วอดีตสามียังไม่พบเรื่องของความเชื่อมโยง
แต่เดี๋ยวจะมีการเรียกมาสอบปากคำอีก
การสอบปากคำอีกหนึ่งคนที่ถือว่าน่าจะให้การเป็นประโยชน์มาก

กอล์ฟเนี่ยคนนี้เขาเป็นลูกน้องคนสนิทของนายแด้
แด้เป็นสามีของนางสาวแอม
ที่เสียชีวิตไประหว่างกำลังจะไปทำบุญที่คำชโนธ
แล้วปรากฏว่าเกิดอาการอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งจำได้ไหมคะ

ก็จะมีภาพที่ปรากฏออกมาว่านางสาวแอมใส่ชุดสีเหลืองจับมือแด้

รวมไปถึงยังไปฉลองวันเกิดในเย็นวันนั้น
มันก็เลยเป็นสิ่งที่คนตั้งข้อสงสัย
ตอนนี้เนี่ยคือก๊อฟเนี่ยตำรวจบอกเลยโอ้โหให้การเป็นประโยชน์มาก
แล้วก็ยังมีการไปตรวจสอบรถเก๋งสีดำของแอมด้วย
ก็แน่นอนว่าพบสารไซยาไนนะคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอข้อมูลต่างอีก

ไอ้กล่องพัสดุที่บอกว่า
มีการไปเจอว่าระบุชื่อของแอมเป็นผู้รับใช่ไหมคุณคิงครับ

ใช่เนี่ยส่งมาแบบนี้
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าเฮ้ยไปตรวจสอบ
มันเหมือนกับเป็นลักษณะของสารที่
เหมือนจะเอาไปแก้พิษไอ้ตัวไซยาไนได้
ก็อาจารย์ออสเป็นคนตรวจสอบแบบเกือบทั้งวันทั้งคืน

ไอ้ตัวที่ตรวจเจอในกล่องพัสดุที่ส่งมาจากต่างประเทศเนี่ย
ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนเป็นยาแก้พิษสายนาย
แล้วทำไมต้องสั่งมาแล้วส่งมาที่ชื่อจ่าหน้าซอง
เป็นชื่อของแอมด้วยก็งงอยู่เหมือนกันไง
น่ะสินะคะทีนี้เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะ
หรือว่าเธอจะมีความรู้ในเรื่องของสารเคมีพวกนี้

แต่มันก็มีอีกแหล่งข้อมูลบอกแบบนี้นะคะว่า
ลักษณะการสั่งซื้อไอ้ตัวสารพิษไซยาไนด์เนี่ย
ไม่แน่เขาอาจจะขายมาแบบควบคู่กับไอ้ตัวแก้พิษนี่ด้วยหรือไม่

แต่เดี๋ยวยังไงต้องรอตรวจสอบให้ชัดเจนนะคะ

ปรากฏว่าพบนะคะพบสารไซยาไนด์อยู่ในร่างกาย
และอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
แต่ตอนนี้ยังชี้ชัดไม่ได้ว่าพบในปริมาณเท่าไหร่
เพราะอย่างที่เรารู้กันไปก่อนหน้านี้ว่า
ทางด้านคุณหมอผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกแล้วว่า
ไอ้สารตัวนี้การที่คุณจะเสียชีวิตเร็วหรือช้า
มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณและเรื่องของอาหาร
ที่อยู่ในกระเพาะอาหารของคุณด้วยถูกไหมคะ
นี่แหละค่ะแล้วเรื่องของระยะเวลาในการออกฤทธิ์ที่แตกต่างกัน
อันนี้รอตรวจสอบความชัดเจนแต่พบแน่ๆแล้วในตัวของผู้เสียชีวิต

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะไปหาหลักฐานอื่นแทน
ที่เชื่อมโยงเพื่อเอาผิดผู้กระทำความผิดให้ได้
ซึ่งมันไม่ได้มีแต่การตรวจสอบเรื่องของสารพิษในร่างกายอย่างเดียวหรอก
แต่มันมีข้อมูลด้านอื่นเอามาประกอบกันได้
ไม่ใช่แค่นิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคลแวดล้อมไล่เลียงไทม์ไลน์ต่าง

คือในทางการข่าวที่พวกเราทำงานกันนะครับ

แล้วก็นำเสนอเป็นรายงานออกไปก่อนเบื้องต้น

เขาก็จะออกมาคอนเฟิร์มความชัดเจนว่าอะไรใช่และยืนยัน

ข้อมูลมันก็จะล้อกันไปแบบนี้นะฮะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้หลักฐานใหม่จะผุดขึ้นมาเรื่อย
จากเดิมที่มีการไปตรวจสอบภายในรถของแอ้

ล่าสุดตำรวจที่จังหวัดไปตรวจสอบอีกหนึ่งจุด

ไปตรวจหาหลักฐานในรถคันนี้
เป็นรถของแอมที่รับมาจากบ้านแด้
เป็นอดีตสามีที่จังหวัดอุดรธานี

ตำรวจเมืองนครปฐมไปตรวจสอบรถ
ขออภัยเมื่อกี้อาจจะบอกรถผิดยี่ห้อไป
อันนี้เป็นรถเชฟโรเรตสีขาว

ทะเบียนก็คือ ห้า กไก่มมหนึ่งหนึ่งสี่หก กรุงเทพมหานคร
เป็นหลักฐานใหม่นะคะเพิ่งได้มาจากจังหวัดอุดรธานี

เจ้าของเดิมเนี่ยได้นำมาจำนำไว้กับแอมเมื่อหลายเดือนก่อน
ตอนนั้นแอมเนี่ยเขาร่วมทำธุรกิจจำนำรถนะคะ
ก็ร่วมกันทำกับสิบตำรวจเอกอิทธิเชษ
ที่เขาเสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้ ครับ
แต่ว่าเจ้าของรถไม่ได้นำเงินมาถ่ายถอน
และสิบตำรวจเอกสิทธิเชษฐ์ก็เสียชีวิต
หลังจากนั้นแอมจึงนำรถคันนี้มาใช้อยู่พักหนึ่งค่ะ

แอมก็ให้คนขับรถคันนี้จากอุดรธานีเนี่ย

แล้วก็นำไปจำนำต่ออีกทอดหนึ่งในราคา หกหมื่น บาท
จากนั้นก็ถูกตำรวจยึดมาตรวจสอบเนี่ยนะคะ

ไปเจอสิ่งของหลายอย่างที่อยู่ในรถ
คอนโซลหน้ารถไปเจอแมส
ไปเจอกระเป๋าใส่ของไปเจอคู่มือรถยนต์
กระเป๋าใส่ซองกล่องใส่ทองไฟแชคแล้วก็หวีด้วย
นี่ทั้งหมดหลักฐานที่นำมาได้ ครับ

เดินทางนำเอกสารมายืนยันนะคะ
ว่าตัวเขาเป็นเจ้าของรถแล้วก็เอาไปมอบให้กับตำรวจ

แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวนะคะในส่วนของรายละเอียดนั้นๆ
ตำรวจสภโพรงมะเดื่อที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะ ไปตรวจสอบอีกจุดหนึ่ง
เข้าไปตรวจสอบที่หอพักที่นางสาวนิตยาแก้วบุภาหรือว่า อ่า
แก้วบุภาหรือว่าคุณนิดเนี่ยอายุสามสิบหกปี เสียชีวิตไปแล้ว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้อนกลับไปเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นผู้เสียชีวิตรายต้นๆอืม
โดยเจ้าของหอพักให้ความร่วมมืออย่างดีนะคะแล้วก็เล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
มีผู้หญิงเนี่ยโทรมาประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าไม่ได้บอกว่าเป็นใคร
แต่ขอให้ช่วยไปดูนิดในห้องให้หน่อยเพราะว่าติดต่อนิดไม่ได้
เจ้าของหอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาติดธุระอยู่ข้างนอกก็เลยไม่ได้เข้าไปดูให้
ทีนี้ สี่สิบห้าสิบ นาทีต่อมาผู้หญิงคนเดิมโทรมาอีกแล้ว
ขอให้ไปช่วยดูนิดที่ห้องให้หน่อยเพราะว่าติดต่อไม่ได้
เดินไปที่หน้าห้องค่ะไปเคาะประตูเรียก
นิดไม่ตอบ แต่ว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์นะคะ อืม
โทรศัพท์ไปด้วยเคาะประตูเรียกด้วย

ก็เลยใช้กุญแจสำรองเปิดห้องเข้าไป
เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีคนอยู่คือมีคนโทรเข้าแต่ทำไมเขาไม่รับสายนะ

ทีนี้พอปรากฏว่าเข้าไปเจอเนี่ยเห็นนิดนอนคว่ำหน้าอยู่นะคะ

มือเกาะชักโครกอยู่เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
ลักษณะร่างกายตอนนั้นเลือดออกปากออกจมูกตัวคล้ำค่ะ

ทีนี้ไปสอบถามเพื่อนร่วมหอของนิตยา

เห็นนิตยาคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง

ไปสอบถามสามีของนางสาวนิตยาชื่อว่านายภูมิบอกว่า
ภรรยาเสียชีวิตด้วยระบบไหลเวียนโลหิตแล้วก็หัวใจล้มเหลว
คือไอ้ลักษณะการเสียชีวิตด้วยระบบไหลเวียนโลหิตและหัวใจล้มเหลวเนี่ย
คือมันมาจากการชันสูตรของแพทย์
ซึ่งระบุการเสียชีวิตเอาไว้แบบนี้
ในใบมรณบัตรเบื้องต้น
ถ้าไม่มีการไปชนสูตรเพิ่มเติมก็จะระบุสาเหตุไว้เบื้องต้นแบบนั้น
ในภูมิสามีของนิตยาเนี่ยบอกว่าภรรยาเสียชีวิตนะคะด้วยระบบไหลเวียนโลหิต
แล้วก็หัวใจล้มเหลวสภาพร่างกายม่วงคล้ำอย่างที่บอกไป
จากสภาพร่างกายที่ตายผิดธรรมชาติเขาก็เลยเชื่อว่าแอมมีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของภรรยา
เพราะอะไรสร้อยคอทองคำไม่ทราบน้ำหนักพระเลี่ยมทองของภรรยาหายไป

หลังจากงานศพของภรรยาแอมโทรมาหาบอกว่า
อยากได้คืนให้นำเงินมาถ่ายถอน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ตัวสามีก็เลยไปหาเงินมาถ่ายถอนให้นะคะ
โดยแอมเป็นตัวกลางในการประสานงาน
โดยที่เขาไม่เคยเจอหน้าแอมเลย
เขาก็เลยมั่นใจว่าการเสียชีวิตของภรรยาของเขาเนี่ยต้องมาจากแอมแน่นอนนะคะ
เพราะทุกศพที่แอมวางยาจะเจอเป็นคนสุดท้าย
ซึ่งเขาก็อยากให้แอมรับโทษหนักที่สุด
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับที่สูญเสียคนรักไป
แล้วคนที่ตายไปเนี่ยก็มีความใกล้ชิดเกี่ยวพันกับทางแอม

พอดูไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีชาร์ตจำนวนของผู้เสียชีวิตล่าสุดขึ้นสลับให้ดูด้วยนะฮะว่ามี สิบสาม ศพแล้วก็มีผู้รอดตายหนึ่งคนเนี่ยนะฮะ ในขณะ ค่ะ
ที่อีกหนึ่งครอบครัวครับก็คือครอบครัวของดาบตำรวจซึ่งดาบตำรวจท่านนี้เป็นตมอยู่ที่บึงกาฬแต่ว่าเมียเขาเนี่ยตายอยู่ที่มุกดาหาร
ให้ดูหน้าจอนี้อันนี้คือข้อมูลตัวเลข
ที่ยืนยันล่าสุดจากทางการคือของตำรวจนะฮะ
ตาย สิบสาม ศพ แล้วมีรอดตายหนึ่งคือคุณปลา

เธอเองก็ไปเจอกับแอมแล้วก็ มีอาการแปลก อืม
แต่โชคดีว่ามีคนช่วยได้ทันปั๊มหัวใจ
แล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้ง
เพราะถ้าช่วยไม่ทันไม่รู้ว่าจะกลายเป็นหนึ่งในคนที่ถูกนับรวม
เหมือนกับคนอื่นแถวบนแถวล่างหรือไม่
ทีนี้ในเรื่องของดาบตำรวจที่ผมบอกเนี่ยนะฮะ

เมียของเขาก็คือหนิมฮะ
คุณผู้ชมครับหนิมหรือว่านางสาวสาวิตรีอายุ สี่สิบ

เมื่อวานนี้ก็เหมือนไปเปิดใจคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยด้วยนะครับ

คนโตอายุห้าขวบคนเล็กเพิ่งคลอด

ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วก็ด่วนจากไป สามีของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าย้อนกลับไปครับสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีโอ้
เวลาได้แม่นเลยฮะยี่สิบสามพฤศจิกายนปีหกสามวันนั้นเนี่ย
เมียได้ส่งรูปยาแคปซูลสีขาวขุ่นสองเม็ด

ลักษณะมันเหมือนแบบมันละลายแล้วแบบนี้เลย ฮะหน้า จออัน นี้นะคะ

ส่งภาพนี้ไปแล้วก็มีข้อความเขียนบอกว่า
มันเยิ้มแล้วพี่แอม นี่ครับ อื ม
แล้วมีคนโทรมาโทรมาพูดคุยกัน
เหมือนกับว่าอธิบายเรื่องราวว่า

จะกินได้หรือเปล่าเหมือนกับทางด้านของภรรยาเนี่ย
คือทางคุณหนิมมาส่งข้อความไปบอก
เนี่ยพี่แอมที่ส่งมาเนี่ยยามันเยิ้มแล้ว
โอ้โหอย่างนี้มันจะกินได้เหรอก็ไม่กล้ากลิ่น
ก็เลยทำให้คนชื่อแอมนั้นโทรกลับมานะครับ

ยาอะไรล่ะก็ถ้าย้อนกลับไปด้วยความที่

แล้วเวลาผู้หญิงหลังคลอดอาจจะมีความไม่มั่นใจ

ยาหรือว่าวิตามินที่มันจะช่วยกระชับรูปร่าง

ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยแอมก็ส่งยามาให้ผู้ตายอีกครั้ง
แล้วก็มีการทักขอเลขพัสดุด้วยนะฮะ

และชื่อที่ส่งมาผู้ส่งคือสรารัฐ
ค่ะ อืม นี่คือชื่อจริงของแอมนะฮะ
ตามหลักฐานที่เห็นหน้าจอนี้นะครับ
ส่งมาจากกาญจนบุรีในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปี หกสาม
นี่นะเขาคุยกันช่วงค่ำยี่สิบสามนะ

แล้วจริงปลายทางน่าจะมาถึงวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกา

มาถึงตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาครับ
พอมาถึงปั๊บ ผู้ตายก็กินเลย
กินเสร็จปั๊บแล้วก็ด่วนจากไปในทันทีครับ
ซึ่งหนิมเนี่ยรู้จักกับแอมผ่านวงแชร์ในปี ห้าเก้า นะฮะ
แล้วก็ติดต่อพูดคุยกันมาเรื่อย
ก่อนตายหนึ่งเดือนหนิมนำเล่มทะเบียนรถไปจำนำ
แล้วเอาเงินให้แอมยืมหลักแสนครับ
ขณะที่หนิมเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตในบ้านนะที่มุกดาหาร
แล้วคือน่าสงสารมากเพราะว่าลูกคนโตอายุห้าขวบเป็นลูกชาย

แต่เขาก็ไม่รู้จะช่วยแม่ยังไงคือทำไมแม่จู่มีอาการแปลก
แล้วลูกคนเล็กลูกสาวอายุหนึ่งเดือนเพิ่งจะแรกคลอดเองครับ
ส่วนตัวของสามีผู้ตายเนี่ยดาบตำรวจเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพไงอยู่คนละที่
ก็เอกใจแล้วว่าทำไมวีดีโอคอลหาเมียแล้วเมียไม่รับเลย
โทรหาลูกบอกลูกไหนพ่อคุยกับแม่หน่อยสิแม่อยู่ไหม
อยู่ตรงนี้ไหนแพนกล้องไหนถือกล้องให้ดูให้พ่อดูหน่อยสิ
พอกล้องขยับไปปั๊บเห็นว่าเมียนอนฟุบอยู่ที่บนที่นอนฮะ
รีบโทรหาเพื่อนบ้านให้มาดูให้หน่อย
เพราะเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นผู้ใหญ่และน่าจะพอช่วยเหลืออะไรสักอย่างได้
เพื่อนบ้านรีบมาดูครับ คุณอุราพรเขาบอกว่าประมาณสามทุ่ม ค่ะ
พอแฟนของผู้ตายโทรมาเนี่ยป้ารีบไปดูเลยนะ
พอเปิดเข้าไปอุ้ยป้าตกใจเลยสภาพหนิมที่เห็นเนี่ยนอนอยู่บนเตียง
ป้าเขาสาธิตแบบนี้เลยฮะ สาธิตกับ พี่ ตินักข่าวของเราเนี่ยอ๋อ ลักษณะ นี้เลย
เขานอนอยู่ตรงนี้หมดสติแล้วข้างเขามีลูกน้อยหนึ่งเดือนเพิ่ง
ตัวแดงเพิ่งแรกคลอดแล้วลูกชายก็นั่งอยู่ข้างอะ
ลูกก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกป้าไปเขย่าตัวหนิม
แต่หนิมเขาไม่ตอบสนองแล้วแล้วหนิมเนี่ยเหมือนธาตุไฟแตกด้วย
คือที่นงที่นอนเนี่ยมันเลอะเปลือเปื้อนไปหมดเลยกลิ่นเหม็นคลุ้งเลย
เอามือไปอังตรงจมูกเหมือนเขาไม่หายใจแล้ว
ไม่รู้ตอนนั้นไปกินอะไรผิดสำแดงหรือเปล่าเหมือนธาตุแตก

ในขณะที่แม่ของผู้ตายครับแม่น้อยบอกว่า
วันที่เกิดเหตุตัวแม่เองอยู่โคราชก็อยู่คนละจังหวัดอีก
เพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าลูกสาวเนี่ยอาการไม่ดีนะ

สุดท้ายแม่รีบไปแล้วแต่ไม่ทันดูใจครับ

ทั้งๆที่ร่างกายแข็งแรงเพิ่งจะคลอดลูกด้วย
แล้วถ้าหากว่าถ้าหากว่าแอมมีส่วนฆ่าลูกแม่จริง

และแม่คิดว่าถ้าแอมเขาทำจริงเนี่ย

อันนี้ก็เป็นการประมวลในส่วนของครอบครัว

หลังจากที่ได้ไปเจอเจอหรือว่ารู้จักหรือพูดคุยกับแอม

ก็เป็นการตั้งข้อสงสัยไว้แบบนี้นะฮะ